ชีวิตเราเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของดวงแล้วเนี่ย

ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนะคะที่ในโซเชียลเขาแชร์กันเยอะมาก
คุณตาท่านหนึ่งอายุก็เยอะแล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่เลย
วิ่งออกกำลังกายโอ้โหสับแขนเลย
โอ้โหสับยิกสับยิก เร็วมากเร็วมากจริงเร็วกว่าดิฉันอีกไปดูคลิปกันค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โห
คือ วิ่งเร็วไหม?
เร็วเฉพาะข้างบนนะสิ
ข้างบนนี่อย่างไวส่วนข้างล่างเนี่ยสโลไลฟ์สุด
อันนี้คุณตาเนี่ยให้ดิฉันเดานะน่าจะเป็นการเดินขึ้นเนิน
เห็นไหมก็คือเดินชันเอา
ก็คือไม่ต้องวิ่งเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
คนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยทำให้วิ่งเยอะเนี่ยมันก็ไม่ดีต่อข้อเข่า
ต่างเพราะฉะนั้นคุณตาเขาใช้วิธีการเดินชันเอา
ค่อยประนีตบรรจงทีละก้าว
เห็นไหมดีกว่าคุณไม่ออกกำลังกายไม่ทำอะไรเลย
เขาบอกว่าแค่ขยับเนี่ยมันก็เท่ากับออกกำลังกายแล้ว
คุณแกว่งแขนเร็วแรงแบบนี้
เดินอยู่แถวในซอยบ้านก็แกว่งแขนไป
คุณก็จะเผาผ่านแครอรี่ได้แล้วได้เป็นการออกกำลังกาย
นี่ไงคุณตาเขาเข้าฟิตเน็ตนะคุณ

นี่ออกกำลังกายจริงนะก็เตือนผู้สูงอายุด้วย

ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของข้อเข่าข้อต่อต่าง
คุณตานี่เป็นต้นแบบของการออกกำลังกายด้วยนะ
ชื่นชมมากก็ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วย
สับแขนสับแขน ดีเหมือนกันนะคนไหวข้างล่างค่อยไป

ยังมีอีกหนึ่งคลิปคลิปนี้เนี่ยดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพี่เขา
แข่งวิ่งเพื่อจะไปเอาเหรียญโอลิมปิก
หรือว่าจะแข่งไปประกวดปิ้งไปลงวิ่งแข่งที่ไหนหรือเปล่า

แต่วิ่งเร็วมากจริงคุณวิ่งจู๊ดเลย
ถึงกับหอบแฮกกันเลย
มีเขาเรียกว่ามีแรงกระตุ้น มีแรงกระตุ้นให้วิ่งเร็วขึ้น ใช่
เพราะว่าเจอเจ้าถิ่นวิ่งตาม ไม่รู้ว่าเจ้าถิ่นเนี่ยจะขอวิ่งด้วยหรือเปล่า
ตอนแรกเนี่ยก็มา วิ่งเพื่อสุขภาพ ช้าอยู่จ็อกกิ้ง
ไปมาวิ่งวิ่งเพื่อชีวิตแล้ว

วิ่งแล้วครับหนีหอบแฮกกันเลยทีเดียว แต่ทำไปเล่นไปก็

อ๋อให้สุนัขวิ่งไล่แล้วเราก็ คุณเอาไหมล่ะคุณชนะ ไม่เอาครับ
สุนัขเนี่ยนะเป็นอะไรก็ไม่รู้
กับคนวิ่งกับจักรยานกับมอเตอร์ไซค์
วิ่งตามกันตลอดเลยเห็นไม่ได้เลย

มันแปลก พอลองหยุดดิ ดี ค่ะ

หยุดปุ๊บมันก็หยุดตามนะจริง

หยุดนะง่ำพอดีเลย
เนื้อตัวผมนี่อวบอ้วนน่ารับประทานอยู่
ก่ ค่ะเอออุ๊ย
นี่แหละก็เป็นวิธีการออกกำลังกายคลิป
นี้เนี่ยคุณผู้ชมยอดวิวเนี่ยเป็นล้านเลยนะ

วิ่งเอาตัวรอดนะวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งอย่างเดียววิ่งเพื่อชีวิตค่ะ

เรื่องของคลิปที่มันยอดวิวสูงเนี่ยนะ

เป็นข้ออ้างที่สุดยอดเลยนะครับ
เพื่อคุณผู้ชมทั้งนั้นถ้าเห็นดิฉันก้มหน้าก้มตา

ต้อง เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อย